เริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก รอบ แปด ทีมสุดท้ายเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
เป็นเกมที่ทำประตูเยอะที่สุดในทวนาเมนต์ด้วยค่ะ
ซึ่งฝรั่งเศสก็จะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะคะ
ไปพบกับเยอรมนีในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้
แฟนบอลทีมตราไก่ก็แสดงความดีใจ
ส่งเสียงร้องกันอย่างเต็มที่ค่ะ
หลังจากทีมรักนะคะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ
ด้วยการชนะคู่แข่งด้วยสกอร์ที่ขาดลอย
แล้วก็ถือเป็นการทำประตูรวมถึงเจ็ดประตูครั้งแรกในยูโร
หลังจากครั้งสุดท้ายนะคะเกิดขึ้นในปี สองพัน
ในเกมที่เนเธอร์แลนด์ชนะยูโกสลาเวียไปหกประตูต่อหนึ่ง
โดยฝรั่งเศสก็เคยเป็นแชมป์ยูโรมาแล้วสองครั้งด้วยกัน
ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ที่เป็นเจ้าภาพเองนะคะ

สำหรับโปรแกรมในรอบรองชนะเลิศนะคะ

เป็นคิวที่โปรตูเกสนะคะจะเจอกับเวลส์
และวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด กรกฎาคมนะคะ

ก็จะไม่มีมาริโอโกเมสแล้วก็ซามิแคเดร่าที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
จะพบกับเจ้าภาพฝรั่งเศสค่ะ
โดยคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ด้วยการส่งปรายศนียบัตรมาทายการแข่งขันกัน
ว่าทีมใดจะเป็นแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
ชิงรางวัลรวมมูลค่ากว่า สี่สิบ ล้านบาท
แล้วก็สามารถร่วมสนุกได้จนถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม
ภายในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
นอกจากนี้นะคะยังสามารถร่วมกิจกรรมชิงลูกฟุตบอลโบเชอร์จำนวนสองรางวัลค่ะ